เพื่อที่มายกระดับนะครับเยาวชนไทยในการพัฒนาศักยภาพ ในการก้าวเป็นนักเตะอาชีพในอนาคตนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับมี ยี่สิบสี่ เยาวชนจาก สาม จังหวัด
ก็คือเชียงใหม่กรุงเทพแล้วก็ชนบุรี

ที่ธัญปุระจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ก็มีนักกีฬามาเก็บตัวด้วย

ก็รวมไปถึงพี่ตูนบอดี้แลมนะครับ

ก่อนที่จะไปวิ่งในโครงการเก้าทีละเก้าเนี่ยนะครับ

และเด็กต่างชาติด้วย ใช่อันนี้มันเป็นข้อสังเกต
ที่ทีมข่าวเราไปทำแล้วเขาบอกว่า

คือเขาเวลาเขาตั้งคำถามเนี่ยเขาจะเห็นเด็กแต่ละชาติเนี่ย

ในการที่อยากจะเป็นนักเตะอาชีพนะครับ

เรื่องการเรียนรู้วิชาการในห้องเรียน

ทั้งเรื่องของโภชนาการวิทยาศาสตร์การกีฬา

รวมไปถึงแบบฝึกอันนี้เป็นแบบฝึก

คุณเอาเด็กพวกนี้มาให้สัมภาษณ์

แบบนี้ต้องมีฝึกแล้วก็อยู่ในห้องเรียนจริงด้วย
เป็นอะไรที่มีรายละเอียดเยอะจริงนะครับ

เหล่านี้เขาพูดถึงแล้วก็รวมไปถึงฟังเสียงของโค้ชที่เขามาใน

ก็คือมีการโหวตกันแล้วก็ให้รางวัลกับนักเตะอย่าง
ทีมแชมป์ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมนักเตะยอดเยี่ยมและสุดยอดนักเตะ
ซึ่งรางวัลเหล่านี้มันเหมือนกับเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ
สร้างแรงกระตุ้นให้กับพวกเขาที่จะก้าวขึ้นไปเป็นนักกีฬามืออาชีพในอนาคตนั่นเองนะฮะ